คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้กลับมาเมาส์มอยกันต่อนะคะอย่างที่บอกไปว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
เพราะว่านางเอกตัวจริงของเราตัวแม่นั่งอยู่ข้างแล้วต้อนรับกันเลยเบรกนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ พี่จิ๊กนวรัตน์นั่นเองนะคะ พี่จิ๊กสวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้เขามีการออกแถลงข่าวแล้วด้วยนะคะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ค่ะ เมื่อวานนี้คุณผู้ชมชาวเน็ตตามสืบตามค้นจนเป็นประเด็นร้อนว่อนโซเชียลนะคะจู่ๆสาวไทยรายหนึ่งน้องคนนี้แหละค่ะ
ล่าสุดคุณน้องคนนี้เขาก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกถึงจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์กับดาราดังชาวไต้หวันด้วย

แล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนานกว่าห้าปีเลยทีเดียวแล้วก็ทราบด้วยว่าตัวเองตั้งท้องเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมานี่เอง
แต่พยายามแล้วพยายามอีกนะคะที่จะติดต่อซุปตาคนดังแต่ว่าถูกปฏิเสธค่ะ
แถมยังไม่พอพี่จิ๊กบอกไปเมื่อสักครู่วิกไม่โสดแล้วใช่ไหมคะ

แต่งงานไปเมื่อประมาณพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
แต่งไปกับดาราดังที่นู่นเหมือนกันชื่อรินหยู
เธอก็เลยตัดสินใจไม่รู้จะทำยังไงเธอว่าอย่างนั้นนะคะบอกว่าทำแท้ง
อันนี้ไม่ดีเลยนะคะก็ยืนยันว่าที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ได้จะเอาเรื่องเอาราวอะไร
ไม่ได้อยากดังอะไรด้วยนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ที่โชว์โทรศัพท์อยู่นี่คือเป็นหลักฐาน
อ้างว่าฝ่ายชายนะซื้อให้เนื่องในวันเกิดส่วนหลักฐานจำพวกภาพถ่ายนะ
ก็พี่นักข่าวเขาบอกขอดูหน่อยสิหลักฐานภาพถ่าย
ถ้าคนรักกันคนเป็นแฟนกันต้องมีถ่ายรูปคู่กันบ้างอะไรบ้าง มีไหม
ไม่มีเธอบอกว่าไม่เคยถ่ายเก็บไว้เพราะว่าบริสุทธิ์ใจค่ะ
ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ว่าเป็นมโนสร้างเรื่องเอาเอง
เพราะอยากดังนะที่ผ่านมาเนี่ยเธอเองยอมรับเลยแหละว่ากดดันมาก
หลังจากถูกกระแสสังคมโจมตีอย่างหนัก
แต่เธอเองต้องการออกมาเรียกร้องหาความรับผิดชอบ
ขออย่างเดียวเลยไม่เอาอะไรเลยขอคำว่าขอโทษ
เรารู้จักกันผ่านเพื่อนนะคะก็เลยติดคุยกันเรื่อยมา
ตอนแรกก็เป็นเพื่อนกันเฉยแล้วก็เริ่มสารสัมพันธ์กัน
โดยการที่เขาเข้ามาหาเราก่อน
หลักของหนูคือหนูเห็นจากหลายคนที่พูดถึงกันมากกว่า
พูดกันปฏิปต่อกันถูกบ้างไม่ถูกบ้างอะไรอย่างนี้
หนูก็เลยอยากมาพูดเวลาเจอกันอะ
การเจอกันมันค่อนข้างที่จะไม่เปิดเผยไม่ได้
เพราะฉะนั้นเวลาเจอกันเราจะเจอกันในห้อง
ล่าสุดที่เราไปเจอกันที่สมุยเนี่ยเรายังออกข้างนอกไม่ได้เลยนะ
ก็แอบกันไปเจอโดยที่

รอให้มาทำงานใกล้แถบนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกัน
หนูได้เห็นข่าวอยู่แล้ว
แต่หนูก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนในวงการ
ที่จะต้องมีข่าวกับผู้หญิงอย่างนี้มากกว่า
เพราะเขาก็ไม่ได้บอกหนูว่าเป็นแฟนซะเมื่อไหร่

หนูกำลังออกมาพูดความจริง
จริงตั้งแต่แรกเนี่ยหนูไม่ได้อยากทำอะไรเขาเลย
หนูแค่ต้องการตอนที่เกิดเรื่องขึ้นมาหนูแค่ต้องการคำอธิบายเท่านั้น
หนูก็เลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาออกมาพูด

ไม่กลัวไม่กลัวเพราะหนูท้าเขาไปตลอด

ถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องจริงหนูก็ให้เขาออกมาโต้สิ
อยากให้เขาออกมายอมรับความจริงหรือออกมาพูดกับหนูบ้าง

ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันก็แล้วแต่เราอะ
คุณผู้ชมฟังไปก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ

ขณะที่สื่อบันเทิงทั้งจีนแล้วก็ไต้หวัน

ตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวนิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหว
เธออยากพูดอะไรเธอก็พูดไปฝั่งสื่อฝั่งบ้านฉันเงียบกริบกันเลยทีเดียวนะคะ
ต้องบอกว่าคุณคนนี้นะคะต้องบอกว่าเขาบินไปบินกลับที่จีนบ่อย
เพราะว่ามีญาติอยู่ที่นู่นเขาว่าอย่างนั้น
แล้วพอดีว่าคุณวิกเนี่ยเป็นเพื่อนกับญาติของเขา
ก็เลยได้พบปะกันนั่นเองนะฮะแต่ว่าก็พบกันนั่นแหละพบกันในห้อง
แล้วก็ในห้องด้วยนะ ค่ะ ไปไหนไม่ได้เพราะว่าคนรู้จัก
เพราะว่าคุณวิกนี่ก็ดังมากนะคะ ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่
เรามาพูดกันถึงเรื่องนี้เลยดีกว่าพี่จิ๊ก

ย้อนความจำกันหน่อยค่ะเผื่อคุณผู้ชมอาจจะสงสัยแล้ว
สมัยก่อนเนี่ยนะพี่ชอบเพราะว่ามันน่ารัก
ที่เขียนขึ้นมา แล้วก็สามารถเอาคน ค่ะ
ที่เป็นการ์ตูนเหมือนการ์ตูนมาทำได้

ติดจนรุ่นพี่ดาราเนี่ยก็จะว่าเลยบอกว่า
ทำไมไม่ดูละครไทยดูแต่ไต้หวันอะไรอย่างนี้

มีความสุขในในในในภาษาของพี่อะแต่ไม่ได้มีความสุขมากมายถึงขนาดอยากจะไปได้เขามาเป็นฟงเป็นแฟนเราไม่ได้ขนาดนั้น

พี่พี่พี่มีสุนัขใช่ค่ะพี่มีสุนัขพี่ตั้งตั้งหมิงซื่อ แต่ตอนนี้ตายไปแล้ว ตายไปแล้วตั้งหมิงซื่อพี่ตายไปแล้ว ตั้งชื่อเลย พี่จิ๊กเนี่ยชื่นชอบขนาดที่สินค้าทุกอย่างคือ

ชอบขณะที่บินไปจีนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอเขามาที่ไทยไปหาเขาที่เชียงใหม่ อู้ตายแล้วเปลืองเงิน
ว่าที่เกาะสมุยหรือเปล่า ไม่ได้ต้องตีตั๋วเปลืองเงินอะไรที่เปลืองเงินมากๆจะไม่ทำค่ะ
จะได้เงิน เดี๋ยวก่อนจะไปถามเรื่องความชอบเนี่ยถาม
ฟังข่าวนี้เมื่อกี้น้องคนเมื่อกี้พี่จิ๊กรู้สึกยังไงที่แบบแฟนคลับโอ้โหขนาดนี้ใน
ฐานะที่เราเป็นติ่งตัวแม่ โอ้ยตายตายตายถ้าจะพูดกันไปแล้วเป็นลูกพี่นะ
ถ้าสมมุติน้องคนเมื่อกี้เป็นลูกพี่นะคะพี่ก็จะมีความรู้สึกว่าไม่ต้องไปโต้ตอบอะไรเลย
ผ่านแล้วต้องผ่านเลยตัวเองยินดีไปเจอเขาในห้อง ฮะถูกไหมคะมันผิดน่ะ ค่ะ
ในห้องอะ ที่ไหนก็ได้ไปเจอกันตรงไหนก็ในห้อง ก็อย่างนั้นเต็มที่และยอมรับแล้ว ค่ะ อืม
แล้วเขาอยู่คนละประเทศกับเราจะไปเรียกร้องอะไรเขาจะออกมาพูดอะไรกับเรา
นี่เราพูดจากความเป็นแม่นะเราเสียใจนะที่มีลูกอะไรที่จะเป็นอะไรอย่างนี้
นี่ออกมาทำทำท้งทำแท้งเนี่ยโอ้โห ไปก็เลยรับไม่ได้ โอ้ใช่
ว่าเขายังไงเขารู้สึกยังไงกับข่าวนี้
พวกนี้นะคะวันหนึ่งเนี่ยถามว่าเขามีผู้หญิงกี่คนดีกว่า
เราอาจจะเป็นแค่ผงทุลีที่ผ่านไปในชีวิต
เขาไม่จะไม่ให้ค่าแฟนคลับขนาดนั้นเลยเหรอพี่
แล้วน้องคะพี่อยากรู้ที่บ้านมีกระจกหรือเปล่า
เราต้องดูกระจกก่อนส่องออกจากบ้านออกก้าวไป
ต้องดูกันว่าเราสวยพอไหมเราดีพอไหมอะไรอย่างนี้

น้องที่ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นเพื่อนของเพื่อน

มีลิมิต ไม่ลงทุนอะไรที่เสียเงินมากๆ

พอดีเพื่อนทำร้านอินเจ๊ก ค่ะ
เขาบอกว่าพี่นาวอยากอินเจ็ตรูปภาพมาบอกอุ้ยได้ได้ได้
ก็เลยเอาพวกเต้าหมิงซื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
วิกเวิร์กอะไรใจใจอะไรมาใส่หมดเลยค่ะ

ลูกชายไม่ว่าบ้างเหรอคุณแม่เราคลั่งไคร้ศิลปินขนาดนี้

เด็กเดี๋ยวนี้เขาอาจจะไม่รู้จักนะพี่จิ๊กเนาะ ไม่รู้จัก
เขาเรียกว่าดังมากก็แล้วกันเขามีกลุ่มของเขาเลยค่ะ
กลุ่มของเขาแบบใหญ่โตโมโหลานมาก
และทุกคนก็ลงทุนขนาดบินไปหา

ทราบมาว่ามีแฟนคลับบางกลุ่มนะคุณผู้ชมลงทุนเรียนภาษาจีนด้วย
ถูกต้องค่ะต้อง เรียนภาษา จีนเพื่อ พี่ จิ๊กพูดได้บ้างไหมเอ่ย?

เจอเจอเจอเจ้าหมิงซื่อพูดว่า จะพูดว่าอะไรดีคะ

เขาไปต่อราคาของแถวเยาวราชแล้วเขาไม่ลดให้นะ เฉียดเฉียด
เสียขอบคุณนะคะเออสามสิบห้า บาทเอา

โอ้ยไม่ร้องไห้แต่ก็เครียดนะเครียดว่าเอ๊ะเขาเขาอยู่เป็นกลุ่มน่ารักแล้วทำไมก็ต้องแตกวง
พี่งงมากศิลปินเวลาดังๆเนี่ยเป็นกลุ่มๆก้อนๆสุดท้ายก็ต้องแตกวงหมด
พอแตกวงปุ๊บแล้วเนี่ยแต่ละคนก็ไปทางใครทางมันหมด
แต่พี่ก็ยังติดตามอยู่แต่ละคนบางคนก็ไปเล่นคนเดียว
ก็ไม่เกิดมั่งเกิดมั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆก็ค่อยๆเลือนลางไปอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าพอมันแตกไปแล้วมันก็เลยหายไปเลยนะ
แบบนี้พี่จิ๊กอยู่ในวงการมานานเนอะแล้วก็เห็นศิลปินรุ่นใหม่
ก็จะมีแฟนคลับมีอะไรกันเยอะ
พี่จิ๊กมองมองเรื่องนี้ยังไงบางคนเป็นแฟนคลับแล้วก็ทุ่มเทจนโอ้โห

มากพี่มองว่าเยอะไปพี่มองว่าทำไมอะค่ะ
คือแฟนคลับเนี่ยแต่ละคนดูแลตัวเองก่อนไหมนะ ให้ตัวเองดูดีก่อนไหม อืม

ถ้าเราจะเป็นแฟนคลับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ปล่อยตัวเองโทรมเพื่อเก็บเงินโอ้โหทุกบาททุกสตางค์ซื้อของให้เขา
บางคนซื้อรองเท้าให้เขาเขาชอบนาฬิกายี่ห้อนี้
แบบนี้ซื้อให้เขาแล้วตัวเองอดมื้อวันมื้อเงินเดือนก็ไม่ไปทำ
แบบ อดอะไรไม่ไปทำเงินเดือนเงินเดือนออกมาก็ถูกตัดถูกอะไรมั่งอย่างอู้เยอะแยะ

แล้วรู้ไหมคะเวลาเขาได้ของไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอากลับบ้านเขานะคะ

คุณจิ๊กนวรัฐเองตอนโด่งดังเป็นพลุแตกสมัยก่อน
พี่เนี่ยไม่รู้จักแฟนคลับนะเขาบอกว่า

เป็นไหมพี่จิ๊กว่าต้องมี เอฟ ซี หรือมีแฟนคลับเราถึงจะอยู่ในวงการ
สมัยนี้เป็นสมัยใหม่นะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วถ้ามีก็ดี

ไปสร้างแฟนคลับขึ้นมาเป็นร้อยเป็นพันคนแต่ประวัติเราไม่ดีเลย

พูดเลยว่าจิ๊กนวรัฐอยู่ได้ถึงทุกวันนี้เพราะอะไร
พี่ไม่มีแฟนคลับ พี่แล้วพี่พี่ไม่ได้ว่านะ พี่ก็ไม่ได้มีคนรักมากมายขนาดนั้น ค่ะ
แต่พี่ก็มีความสุขให้กับคนดู อ่าเป็นเป็นอะไรที่มีความสุขส่งไป ไม่ ค่ะ
พี่ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งตอบกลับมาว่าเขารักเราหรอก
เราทำให้เขามีความสุข happy เราก็พอใจแล้ว ค่ะ ค่ะ
จิ๊กอยากจะฝากทิ้งท้ายอะไรเกี่ยวกับประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นเรื่องนี้ไหมคะ
พี่ว่าประเด็นเอาเอาข่าวเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ใช่
เมื่อกี้พี่ว่าประเด็นที่ว่าคุณน้องเมื่อกี้คิดผิด
คุณน้องไม่ควรจะโชว์ตัวออกมานะคุณน้องควรจะปรึกษาพี่ก่อน
คุณน้องไม่ควรเก็บตัวอยู่ในบ้านดีไหม
คุณน้องไม่น่าออกมา คือคุณน้องออกมาแล้วมีแต่เสีย
แล้วคุณน้องยิ่งไปทำแท้งอย่างนี้โอ้โหคุณน้องยิ่งรับไม่ได้ อืม
พี่มีเบอร์โทรศัพท์ให้คุณน้องโทรหาดีกว่าไหม
ปรึกษาทุกอย่างก่อนทำอะไร ตอนนี้ต้องเก็บตรงเงียบแล้วล่ะค่ะ
อย่าทำอะไรที่มันกับคนดัง ๆ เนี่ย
ระดับ popular ระดับโอ้โหประเทศอะไรอย่างนี้
ก็พูดในลักษณะเป็นห่วงเขาด้วยเป็นห่วงตัวน้องเขาด้วย
ตัวคุณน้อง คุณน้องออกมาในทางที่ผิด ใช่
คุณน้องโชว์วงโชว์แหวนแหวนวงนี้ราคาไม่รู้เท่าไหร่

ชีวิตเขาเป็นคนไต้หวันเขาก็ต้องอยู่กับคนไต้หวัน

คุณน้องขาตอนคุณน้องไปนอนกับเขาคุณน้องให้เขาขอโทษหรือเปล่า

คำขอโทษนะคะพี่ก็อยากจะบอกอย่างนี้นะ
ให้พี่จิ๊กฝากถึงแฟนคลับทุกวงทั่วไปเลยดีกว่า
ว่าจะเป็นแฟนคลับดาราแฟนคลับนักร้องทั่วประเทศเนี่ย
ให้วางตัวกันยังไงต้องติดตามเขาขนาดไหน

พี่ว่าคนเราเนี่ยรักใครก็รักได้แต่ต้องมี limit

เนี่ยเหมือนคนปัญญาอ่อนเนี่ยเหมือนกับว่าอดมื้อกินมื้อ
ไม่นู่นไม่นี่ไปนั่งคอยดินฟ้า
อากาศตกไปถือ ป้ายไฟอย่างนั้นอย่างนี้ ค่ะ
แล้ววันหนึ่งพอเข้าไปก็ไปแล้วก็เริ่มใหม่ขึ้นมา
พี่เอาชีวิตเนี่ยหาความสุขดีกว่าไหม
เอาชีวิตนอนบ้างพักผ่อนบ้าง
รักใครไม่มีใครว่าแต่ต้องมี limit นะคะ
ค่ะก็รักใครรักให้พอดีนะคะแต่ที่สำคัญที่สุด

ถูก ต้อง ใช่นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยถูกต้องค่ะเช้าวันนี้ขอบคุณพี่จิ๊กมากเลย
มาคุยกันในรายการนะคะขอบคุณพี่จิ๊กค่ะ
เราสามคนลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะคะพี่จิ๊กค่ะ
ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามชมนะคะ
เช้าข่าวชัดโซเชียลเราพบกันสี่ชั่วโมงเต็มตีห้าถึงเก้าโมงเช้า

เราสามคนลาคุณผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ